ฝ่ายหนึ่งโดนดำเนินคดีอาญาเลยนะคะคุณ

เก๋งกับกระบะเขาเข้าไปในซอย
แล้วต้องสวนกันปรากฏ ว่าซอยมันแคบครับ

เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้
นี่คือผลพวงจากการที่ไม่ยอมถอยและไม่ยอมหลบค่ะ
เนี่ยนะเก๋งมาประจันหน้าก่อนเอาลงมาแล้วค่ะ

ผู้ชายกับขับรถเก่งรูปร่างทวมหน่อย
มาแล้วอาชี้หน้าด่ากันนะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนี่แหละ

มันหลบไปแบบไอ้นี่ก่อน แต่ไม่ยอมกันไง
มันศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันยิ่งใหญ่ค่ะ
แคบกว่าซอยก็ใจเนี่ยค่ะ เออ อืม
เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะ เนี่ยเนี่ย รถเก่งมีผู้หญิงไปด้วยใช่ไหม
ฝ่ายรถเก๋งที่มีรูปร่างทวมผู้ชายรูปร่างทวมเป็นคนขับนะคะลงมาเปิดก่อนเลยค่ะ
หมัดใส่อีรุงตุงนังกันแบบนี้ค่ะนัวกันสักพักหนึ่งนะคะ
แล้วฝ่ายรถกระบะเนี่ยเขารูปร่างเล็กกว่าลงไปนอนกองกับพื้นแบบนี้ค่ะ
คุณดูนะ โอ้ ไม่หยุดด้วยไม่หยุดด้วย ไม่หยุด
ผู้หญิงก็ไม่ไม่ไม่ ค่อยห้าม ก็ดึงก็ดึงดึง แล้วสุดท้ายสุดท้าย
ชาวบ้านเนี่ยก็เข้ามาช่วยกันห้ามนะคะช่วยกันห้าม
แล้วสุดท้ายเห็นไหมผู้ชายที่รูปร่างทวมคนขับรถเก๋งเนี่ยเดินมาออกมาแล้วนะ
แยกออกมาจากวงแล้วนะคะสักพักหนึ่งก็ชี้หน้าต่อค่ะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์

คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ให้ข้อมูลบอกว่า
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเป็นชายร่างทวมเป็นคนขับรถเก๋ง
ส่งคลิปนี้มาให้คนโพสต์ บอกว่าให้ชาวเน็ตช่วยหน่อย
เป็นกรรมการหน่อยดูหน่อยว่าใครเป็นฝ่ายผิด
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตัวเขาคือคนขับรถเก๋งตอนนี้
ถูกดำเนินคดีอาญาเพราะ คนขับรถกระบะ
เป็นคู่กรณีได้รับบาดเจ็บสาหัสคือขาหักเลยนะคะ

ใช่และในภาพเนี่ยยังฟ้องด้วยนะคะบอกว่ารถเก๋งสีดำที่
ที่มีที่เบี่ยงหลบได้แต่ไม่ยอมหลบ
ทางทนายความก็เลยอยากให้ผู้ชายเนี่ย
ที่เป็นคนขับรถเก๋งรูปร่างท้วมเนี่ยนะคะ สารภาพในชั้นศาล
เพราะมันจะมีผลต่อการที่สารท่านจะเมตตา
ลดหย่อนบรรเทาโทษก็คือให้ยอมรับสารภาพนั่นแหละ

เก๋งเองทั้งกระบะเองคุณมีที่หลบแต่คุณไม่หลบไง
แล้วฝ่ายรถเก๋งก็ไปทำร้ายร่างกายเขาด้วย

คุณไอ้จังหวะที่ประจันหน้ากันอยู่
จนกระทั่งลงมามีเรื่องจนด่าทอจนต่อยกัน